ใครที่อยู่หอพักอยู่คอนโดหรือจะอยู่บ้านก็ตามนะคะ
ล็อกประตูปิดหน้าต่างกันให้ดี
เพราะว่ามีเหตุการณ์ต้องออกมาเตือนกันอีกแล้ว

คดีที่ว่านี่คดีข่มขืนด้วยนะคะ
แล้วออกมายังไม่หยุดยังไม่เข็ดมาตระเวนก่อเหตุข่มขืนอีก
ใช่แล้วมีนักศึกษาสาวโดนข่มขืนแล้วก็โดนลักทรัพย์ไปด้วยนะคะ
นี่คือหน้าตาของผู้ต้องหาชื่อว่าบังฮิมหรือว่า
นายสุรินยันตะดิหลกอายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา
ความผิดฐานข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและลักทรัพย์ในเคหสถาน
ก็ถูกตำรวจสนห้วยขวางจับตัวได้ที่ย่านรามอินทรานะคะ
มีของกลางเป็นพระเครื่องหกองค์แล้วก็ชุดที่ใช้ในวันก่อเหตุด้วย
นายสุรินคนนี้เนี่ยรับสารภาพเลยบอกว่า
ตัวเองเนี่ยมีนิสัยหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องเพศ
วันก่อเหตุได้ยืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
มาหาหญิงประเภทสองที่หอพักย่านห้วยขวางค่ะ
ปรากฏว่ามาถึงแล้วเอ้าเพื่อนไม่อยู่
เห็นว่าสภาพหอพักเนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยว
แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
ก็เลยย่ามใจตระเวนหาห้องที่ไม่ได้ล็อก
ไล่ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นสี่เลยนะคะ
คือทำทีเป็นแบบเดินไปแล้วก็เปิดประตูมันทุกห้องอะค่ะ
ดูว่าห้องไหนล็อกไม่ล็อกเหมือนทำทีมาหาเพื่อน

ห้องที่ไม่ได้ล็อกพอดีแล้วเป็นผู้หญิงด้วย
จังหวะที่เข้าไปเนี่ยนักศึกษาสาวเจ้าของห้องอาบน้ำอยู่พอดี
เข้าไปถึงปุ๊บก็ลื้อค้นทรัพย์สินเลยจะขโมยของก่อน
พอผู้เสียหายออกมาเจอก็ใช้กำลังบังคับข่มขืนเขาอีก
บังคับให้ทำออรัลเซ็กซ์ให้ด้วยแล้วก็ข่มขืนเขาด้วย
จากนั้นก็ลักเอาทรัพย์สินหลบหนีไป
ที่แย่ก็คือพอตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ยค่ะอย่างที่บอก
นายสุรินคนนี้เคยก่อเหตุแบบเดียวกันเป๊ะเลยเนี่ย
มาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ยังมีโทษ
เคยจำคุกในโทษฐานครอบครองวัตถุระเบิดในพื้นที่สอนอโคครามอีกด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ก็เลยฝากเตือนมานะคะถึงผู้ประกอบการห้องพักเนี่ย
บอกว่าติดเถอะกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ราคามันก็ไม่ได้สูงมากแล้ว
ช่วยติดหน่อยมันจะได้เป็นหูเป็นตาแล้วก็เป็นหลักฐาน
แล้วก็เป็นเรื่องของการป้องกันความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นด้วย
และผู้เช่าห้องพักทุกคนเลยขอความกรุณาล็อกประตูทุกครั้งนะคะ
ประตูจะหน้าต่างจะอะไรก็ได้ล็อกเถอะค่ะ
บางทีอยู่มานานไว้ใจว่าสนิทกันหมดห้องใกล้รู้จักกันหมด
บางทีเผลอบางทีลืมนะเนี่ยค่ะ
คือมีข้อมูลจากรองโฆษกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
พูดถึงปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ โดยเฉพาะเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยค่ะ
ระยะหลังมีข่าวเรื่องนี้บ่อยนะคุณรัชพร
คือปัจจุบันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเยอะจริงนะคะ
สถิติการรับแจ้งกรณีเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
จนถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมปีนี้ ปี สองพันห้า
มีเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศ สี่ร้อยสิบเก้า คน

เด็กถูกกระทำจากคนในครอบครัว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ถูกกระทำจากบุคคลภายนอกครอบครัว สองร้อยหกสิบแปด คน
ทีนี้ทั้งครอบครัวหน่วยงานทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะคะ

แต่เขามีศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะ
สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตำรวจบอกว่าคาดว่าจะมีผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกคนร้ายคนนี้กระทำ
แต่อาจจะไม่กล้าไปแจ้งความดำเนินคดี